เนี่ยโอ้โห มีบ้านหนูมีเด็กเพียบเลยนะพี่ นั่นแหละถอดเสื้อ เลย ล็อกเลย กายอย่าตำรวจมาอย่าเดี๋ยวเราผิดอย่างเงี้ย เอา นั่นแหละพี่ อย่ากายมาแล้ว เอาเลยพี่ เอาเลยพี่ หนูไม่ไหวแล้วยิงเข้าไปในบ้านหนูเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วยิงเข้าไปในบ้านเลยมีเด็กด้วย เด็กเพียบเต็มบ้านหมด
ไม่ได้ จะตายแล้วพี่โอ้ โอ้จะตายแล้วพี่ เรื่องนี้นะบอกเลยด่าหมาแต่คนเดือดค่ะ

ตำรวจสพนปลือเนี่ยได้รับแจ้งว่า

ที่พื้นที่บังละมุงของชนบุรีนะคะ

โอ้ยอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนเลย

ชาวบ้านแต่ละคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะ

บอกตำรวจคุณตำรวจต้องจัดการนะ
เพื่อนบ้านถ้าเป็นอย่างนี้เอาปืนมายิงฉันจะปลอดภัยได้ยังไง
เกิดวันหนึ่งกระสุนเจาะหัวเข้าก็ตายนะสิ

แล้วก็ปลูกติดติดกันไปเจอปลอกกระสุน

แล้วมันมีร่องรอยคมกระสุนเข้าที่ขอบประตูบ้าน
ฝั่งผู้เสียหายนะมีใครเจ็บมีใครตายไหม
ไม่มีคนเจ็บค่ะเจ้าหน้าที่ก็เก็บปลอกกระสุนเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วใครยิงอะฝั่งคนยิงฝั่งคนก่อเหตุเข้าบ้านไปแล้ว

เพราะว่าตำรวจไม่เจออาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
เอ้า บอกกับผู้เสียหายแบบนี้
เดี๋ยวคุณก็ไปแจ้งความที่สพนปลือละกัน

ว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยตัวลูกสาวกับเพื่อนเนี่ยนะนั่งอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน
แล้วฝั่งบ้านนั้นน่ะที่มีเรื่องบ้านคู่กรณีน่ะ
คนก่อเหตุอายุประมาณสี่สิบห้าสิบเขาขับรถผ่านมา
แล้วบีบแต่ปีนฝั่งลูกสาวเจ้าของบ้านก็เลยออกไปดู
แป๊บเดียวฝั่งผู้ก่อเหตุฝั่งนั้นเดินมาแล้วก็มายิงปืนห้านัด
นี่ไงตอนที่เราถามลูกสาวเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ว่ามันเกิดปัญหาอะไรมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
เขาบอกว่าน่าจะเป็นปัญหาหมา
เพราะว่าเคยทะเลาะกันหมาของฝั่งผู้ก่อเหตุมาวิ่งไล่
ทีนี้คนที่บ้านของเธอเนี่ยนะก็เลยไปด่าไปด่าหมา

นี่ไงถึงบอกด่าหมาแต่คนเดือด
เจ้าของบ้านคือคุณประทุมมาค่ะ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าได้ยินเสียงนะเป็นคนบีบแร่
เธอก็เลยถามลูกถามลูกสาวแหละว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วพอรู้ว่าอ๋อไอ้เสียงบีบแตรนั้นน่ะ
เป็นเสียงบีบแตรจากเพื่อนบ้านหลังที่เคยมีปัญหาเรื่องหมากันนั่นแหละ
นี่ฝั่งผู้เสียหายนะเธอบอกแล้วนะ
บอกกับลูกว่าอย่าไปยุ่งลูกเดี๋ยวมันเกิดอันตราย
เพราะว่าบ้านนั้นมันเคยขู่เอาไว้ว่าเขามีปืน
ปั้ง เสียงปืนมาเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นลูกก็วิ่งหลบลูกปืนกัน
เห็นนะว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเหมือนกับเขายืนรอ

เธอก็เลยเรียกลูกกับเพื่อนลูกให้เข้ามาในบ้าน
หลังจากนั้นปั้งนัดที่สองดังมาอีกค่ะ
แล้วเขาก็เดินยิงใส่
ปั้งปั้งปั้งตามมาอัดคลิปเอาไว้แล้วก็โทรแจ้งตำรวจค่ะ มันได้ยินเสียงเราคุยกันเยอะมันก็ออกมาถือปืนมานัดแรกยิงหน้าบ้านมัน
คือฝั่งผู้เสียหายเธอบอกว่ายิงมาประมาณห้านัดได้

ไปหาเบาะแสเพิ่มเติมค่ะแล้วเดี๋ยวต้องเอาฝั่งเพื่อนบ้าน
ที่บอกว่าเป็นคนก่อเหตุเป็นคนยิงปืนเนี่ย
เอามาสอบแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ